จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านเขาบอกว่าไปไหว้สารเจ้าแม่แก่งเกาะใหญ่สิคะ
ให้โชคเหมือนกันนะคุณ
มากันที่นี่โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมป้ายใหญ่ใหญ่เลยเนี่ย
แก่งเกาะใหญ่แถมปักหมุดเอาไว้เลยแล้วคุณเห็นข้างป้ายไหม
ศาลเจ้าแม่ ชาวบ้านเขาบอกกันว่าว่าว่าว่า ศาลเจ้าแม่แห่งนี้ โอ้นี่ไง โอ้เดี๋ยว
นี่นี่นี่ให้โชคโชคโชค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่จะจบจบจบ
เอาต่อเลย ก็อยากให้มันลึกลับไงในวันที่หนึ่งหนึ่ง

เป็นวันที่หลายคนคิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนชีวิตได้เพราะโชคลาภ
งวดนี้ลูกช้างขอรางวัลใหญ่หน่อยนะ
จะเอาไปต่อทุนเอาไปเลี้ยงชีพ
ทีนี้พอไหว้ทูบไหว้สารเสร็จแล้วนะ
เขาบอกว่าโชคดีนะโชคดีมากเลยเอายังไงรู้ไหม
โชคดีที่ได้เนี่ยได้มาจากทูบแล้วทูบเนี่ยเลขทูบเนี่ยก็ไปตรงกับทะเบียนรถของทีมงานอีก
เอาอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น เพราะฉะนั้นค่ะไม่รีรอรอรี
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เขาจะลุ้นดูว่าสิ่งที่เขามายกมือพนมไหว้ขอจากเจ้าแม่แก่งเกาะใหญ่แห่งนี้จะได้หรือไม่นะคะ
แปลว่ายังไงแปลว่ายังไม่รู้ ยังไม่รู้เพราะว่าเป็นบรรยากาศก่อนที่จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ยังไม่รู้
นี้คุณชิสารู้เรื่องเลย ว่าจะได้อ่านข่าวว่าโชคดีหรือ เออนั่นแหละ หรือคือพูดไม่ออกไงหรือ